ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับการแข่งขันในคู่เอก
วันที่ผ่านมาดูความพร้อมของทั้งสองฝ่ายไปเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวลองดูเนื้อตัวจากกราฟิกอิเมอร์ซีฟอีกครั้งหนึ่ง
โดยคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีและทัศนะจากพี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ครับ
แล้วครับมวยคู่นี้ประกบมาถือว่าแหม่ถูกคู่เลยนะครับ

มวยสดปะทะกับมวยเก๋านะครับ
เอามาดูข้อมูลจากกราฟิกมือสิบที่ขึ้นด้านข้างผมกันก่อนนะครับ
จากข้อมูลที่ให้มาแล้วก็ได้หนุ่มได้สดกว่า
ขณะที่ซ้ายมือผมเก่าเหลือเกินนะครับ
เตี้ยกว่าสั้นกว่าครับประเภทมะขามข้อครึ่งนะครับ
แต่ว่าได้อย่างหนาครับก็กระดูกการผ่านมวยไม่ต้องสืบนะครับ
ไม่มีใครไม่รู้จักเขาการก่อกัมปนาศครับ

ลำน้ำมูลเล็กต่อมินบุรีหรือว่าศักดิ์ชัยโชธเดิมนะครับ
รายนี้ประเภทแหม่มวยจังหวะฝีมือครับ
แข้งซ้ายจัดจ้านวงในมีเข่านะครับ
ข้างนอกก็มีศอกครับ
รายนี้นี่อายุสิบเจ็ดปีนะครับ

เฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้าดูแลการฟิตซ้อม
แล้วก็ให้การสนับสนุนอยู่นะครับ

เพิ่งมาสะดุดไฟล์สุดท้ายที่ราชดำเนินนะครับ
วันนั้นแพ้คู่ปรับเก่าที่เคยแพ้น็อกมา

มาดูทางฝั่งของการกกัมปนาศนะครับ

ทางฝั่งราชดำเนินนี่โอ้โหยาวนานมากนะครับ
เมื่อก่อนนี่ถือว่าเป็นสุดยอดมวยเด็กแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ

แล้วก็ช่วงหลังนี้หายไปแล้วก็เพิ่งกลับมาตอนนี้ร่างกายดีขึ้นนะครับ
เดือนสองเดือนหลังเนี่ยเริ่มกลับมาฟิตซ้อมที่ค่ายมวยกกรรมนาศของพี่กรรมนาศ
ชูสุวรรณแล้วนะครับอยู่ที่ฉะเชิงเซาครับ
สี่ฟอร์มหลังที่ผ่านมานะครับก็ไม่ค่อยดีนะครับ

รายนี้แหม่ประเภทเดินชนอาวุธหนักแรงมากนะครับ
ถือว่าเป็นมวยฝีมือที่น่าติดตามอีกคนนึงเลยนะครับ
สมองมวยคู่นี้ต้องบอกว่าพอกันเลยนะครับ
ส่วนมวยคู่นี้นี่แหมพี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้จะชอบใครครับ
ระหว่างมวยจากสตึกบุรีรัมย์กับมวยจากท่าตะเกียบฉะเชิงเทรา

ครับมาเจอกับการการเป็นมวยเก่าทรหดเตะต่อยศอกรุนแรงเก๋าเกม
แต่สภาพร่างกายความฉลาดความรวดเร็วอยู่ที่ลำน้ำมูลเล็กครับ
แค่พกพกพาหัวใจมาสู้นะครับ
ละครับมวยคู่นี้คลื่นลูกเก่าเจอกับคลื่นลูกใหม่นะครับ
ต้องบอกว่ามีโอกาสชนะด้วยกันทั้งคู่
ผมมองไว้นะครับโอกาสที่ลำน้ำมูลจะเอาชนะได้ก็คือการประกบวงใน
แล้วก็เสียบเข่าเพราะว่ารูปร่างสูงยาวกว่าแล้วก็สดกว่า
ขณะที่รูของการเองนะครับถ้าจะเอาชนะได้ต้องเบิร์นบทหนักๆนะครับ
แล้วก็อาศัยความเก่าประสบการณ์ที่ผ่านสังเวียนเลือดมามากกว่านะครับ
วยคู่นี้นี่แหม่ลำน้ำมูลเล็กเองสูงกว่าสดกว่าก็จริง
แต่ว่าต้องต่อน้ำหนักถึงสองปอนด์นี่คือจุดเปลี่ยนหรือเปล่า
หาคำตอบพร้อมกันในศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ